กลับมาที่ข่าวสารฟุตบอลในบ้านเรากันบ้างนะครับกรณีที่อักบาอิสมาตุลาเยฟนักเตะของบุรีรัมย์นั้นติดโควิด สิบเก้า จากการตรวจผลล่าสุดก่อนที่บอลไทยลีกจะกลับมารีสตาร์ทล่าสุดนะครับ
คุณเนวินชิดชอบนั้นก็บอกทุกคนว่าอย่าเพิ่งตื่นตระหนกนะครับ
เพราะว่ามีการโชว์ผลการตรวจของตัวเองด้วยครับ
กรณีของอักบาร์ที่เดินทางมาถึงประเทศไทยตั้งแต่ สิบสาม สิงหาคมแล้วก็ผ่านการกักตัว สิบสี่ วัน
ตามมาตรการเลยครับและเพิ่งจะถูกตรวจพบ
ได้รับการยืนยันว่าเป็นผู้ติดเชื้อเมื่อวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด กันยายนจนทำให้ประสาทสายฟ้านั้นถูกเลื่อนโปรแกรม
ไทยลีกที่จะเจอกับบีจีปฐุมในวันนี้ออกไปแล้วก็นัดที่หกนะครับ
ที่จะพบกับระยองเอฟซีในวันเสาร์ที่สิบเก้ากันยายนด้วยคุณเนวินนะครับ
บอกว่าชาวบุรีรำทุกคนที่ไม่ได้อยู่ใกล้ชิดหรือว่าใช้ชีวิตกับทางอักบาร์ไม่ต้องตื่นตระหนก
เพราะว่าไม่มีใครอยู่ใกล้ชิดกับอักบาร์มากเท่ากับตัวเขานักฟุตบอลแล้วก็สตาร์ฟโค้ชของทางบุรีรัมย์
แต่ผลการตรวจซ้ำเมื่อวานยืนยันว่าทุกคนไม่ติดเชื้อและทางการแพทย์อธิบายว่าอักบาร์ไม่ได้แพร่เชื้อให้ไกล
เพราะผลทดสอบจากห้องแล็บระบุว่าเชื้อที่พบนะครับมีปริมาณน้อยมากและไม่แข็งแรงด้วย
เห็นได้จากอักบาร์ไม่มีอาการและคนที่ใกล้ชิดทุกคนก็ไม่มีเชื้อ
เจอทางราชนาวีเนี่ยผลการตรวจรอบสองเมื่อวานนี้ออกมาแล้ว
ปรากฏว่านักเตะแล้วก็สตาร์ฟโค้ชของทั้งสองทีม
ไม่มีใครติดเชื้อนะครับราบุรีเข้ารับการตรวจทั้งสี่สิบคน
ส่วนขอนแก่นยูเนเต็ดเข้ารับการตรวจทั้งหมดห้าสิบเอ็ดคน

เตะแล้วก็ทีมงานของราบบุรีทุกคน
จะยังคงเฝ้าสังเกตอาการตัวเองแล้วก็พยายามเก็บตัวอยู่ในที่พัก
ก่อนเข้ารับการตรวจอีกครั้งสิบหกกันยายนนี้
เกมที่ห้าของระดูการครับซึ่งมีสามคู่ที่ยังแข่งขันได้
ตามปกติเชียงรายชนะประจวบ หนึ่งศูนย์ สุพรรณบุรีครับชนะนครราชสีมาไป สองศูนย์
สุโขทัยชนะเมืองทองไปหนึ่งศูนย์ครับ วันนี้สามคู่ที่ยังไม่เลื่อนก็มีแข่งกันนะครับ
หกโมงเย็นสองคู่ชมบุรีเจอกับตราดแล้วก็การท่าเรือเจอกับโปรลิสเทโรหนึ่งทุ่ม
โดยแคทนำก่อน สองศูนย์ จากตรการเติมธนศักดิ์นาที สิบเจ็ด
แล้วก็อีกหนึ่งลูกนะครับได้จากทางปริญญาทียี่สิบห้านะครับ
แต่ว่าห้องเย็นท่าข้ามครับมาไล่ตีเสมอสองสองจากทางรัฐพลรุนเหลือง
ก่อนที่แคทนั้นจะได้ประตูจากจุดโทษนะครับ
จุดที่สองของทางอาราซ่านาทีสามสิบเก้าก็เป็นประตูชัยนะครับ
ชนะไปได้ขึ้นมาอยู่ที่สี่ครับ
ธรรมศาสตร์สแตเลียนครับชนะราชพัฒน์เพชรบุรีไปห้าต่อ
แล้วก็มภาคตะวันออกเฉียงเหนือแพ้ให้กับเกษมบัณฑิตไปศูนย์ประตูต่อสาม
การท่าเรือเจอกับชนบุรีนะครับคู่นี้ถ่ายทอดทางหน้าจอไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง